ดูที่นครนายกมีคนหาปลาพี่ก๊อฟถ้าปกติไปหาปลาต้องได้ปลาไหม?
ถูกต้องสิต้องได้ปลาแต่รอบนี้ที่นครนายกไปหาปลาแล้วเจอระเบิดค่ะ
ไม่ใช่ระเบิดธรรมดานะคะเป็นระเบิดที่มีอนุภาพในการทำลายล้างสูง
คือถ้ามันเกิดระเบิดหรือว่าใช้งานได้เนี่ยคือรัศมีในการทำลายเนี่ยห้าสิบเมตรเลยนะห้าสิบเมตรเลยนะคะ
แล้วก็ซ่อนอยู่ที่บริเวณใต้บ่อน้ำในจุดนี้นะคะคนหาปลาเนี่ยเขาไปหาปลาแต่ว่าบังเอิญไปเจอค่ะ
คือเป็นลูกระเบิดแบบลักษณะยาว

ทีนี้คนที่ไปเจอระเบิดนี่คือกระสอบปุ๋ยที่บรรจุระเบิดที่เขาไปเจอ
คนที่เจอระเบิดคือนายประมวลบุญศักดิ์วัยห้าสิบปีนะคะ
เขาเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังแบบนี้
เขาบอกว่าเขาแล้วก็แก๊งหาปลาของเขาเนี่ยเดินทางไปบ่อนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว
จนกระทั่งเวลาประมาณบ่ายสองโมงกำลังงมหาปลาอยู่
ก็ผุดผุดโผล่หาปลาอยู่น้ำก็ลึกสักประมาณเอวอะนะคะ
จู่เดินไปใต้น้ำปรากฏว่าไปเหยียบโดนอะไรบางสิ่งบางอย่าง
เป็นเหมือนวัตถุอะไรที่แบบเอออยู่ด้านล่าง
เขาเลยลองงมลงไปดูซิปรากฏว่าดึงขึ้นมาแล้วมันเป็นถุงปุ๋ยอะค่ะ
เขาก็เลยลากขึ้นมาบนฝั่งพอเปิดดูเท่านั้นแหละโอ้โห
พังงะเลยนะพี่ก๊อฟ เป็นลูกระเบิดขนาดใหญ่ ครับ
ต้องประสานตำรวจแล้วก็ อี โอ ดี เข้ามาตรวจสอบทันที
พี่ก๊อฟคือวัตถุระเบิดแบบขนาดใหญ่แล้วก็อานุภาพในการทำลายสูงขนาดนี้
ชาวบ้านเขากลัวก็เลยหยุดหาปลาทันที
แล้วพอตรวจสอบดูเนี่ยค่ะคือระเบิดแบบใช้ในสงครามเลยไหมอะ
เป็นวัตถุระเบิดที่แบบมีสนงสนิมแต่เจ้าหน้าที่บอกว่ามันไม่ทำงานแล้วนะ
มันก็น่ากลัวอยู่ดีแหละ เออแต่ใครเห็นก็น่ากลัวไหมอะ
ถ้าเกิดระเบิดตุมตามขึ้นมานี่คือตายเลยนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยก็ตรวจสอบดูแล้วปรากฏว่าตำรวจบอกว่าเป็นตัวอาวุธระเบิดที่
มีขนาดสักประมาณ แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตร ฉนวนเสื่อมไปแล้วนะคะ
ใจหายใจคว่ำกันหมดฉนวนเนี่ยเสื่อมไปแล้ว
แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้อย่างไรก็ตามนะคะ
ตำรวจก็มีการนำใส่กล่องเพื่อเตรียมไปทำลายต่อไป
ก็ถือว่าเคราะห์ดีนะคะที่ชนวนเสื่อม
แล้วก็ไม่สามารถใช้การได้ไม่เช่นนั้นคนหาปลาเนี่ย
โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ ตายได้เลยนะนะ ครับ